กรณีของนายท็อปที่มีการลวงสาววัย สิบเก้า ปี

สร้างโปรไฟล์ดีบอกว่าเป็นลูกตำรวจนะครับ
แล้วก็ล่อหลอกให้มาเที่ยวด้วยกัน

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อวานเราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังแล้วแหละ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจได้นำตัวนายท็อปหรือว่านายสาธาดาบัวทอง
อายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

และกักขังหน่วงเหนียวหญิงสาวอายุสิบเก้าปีเนี่ย
นำตัวมาสอบสวนต่อที่สนตลิ่งชัน
หลังจากที่หลบหนีแล้วก็ถูกจับกุมได้นะคะ

ซึ่งนายท็อปเนี่ยถูกสารจังหวัดตลิ่งชันเนี่ย
ออกหมายจับ สิบสอง ตุลาคม
ข้อหาคือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

หรือโดยที่ผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธในเวลากลางคืน
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย
และข้อหาหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
คือเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม
อย่างที่เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังเกิดเหตุขึ้น
เพราะว่าในท็อปเขาชวนสาววัยสิบเก้า
รู้จักกันผ่านทางแชทในเฟซบุ๊คใช่ไหมไปดื่มที่สถานบันเทิง

ท็อปก็เลยพาไปที่บ้านพักที่ไม่ไกลกับสถานบันเทิงก็

ชั่วโมงต่อมากลับไปข่มขืน
อันนี้คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
แล้วก็ในท็อปก็ยึดเอาโทรศัพท์มือถือ

แล้วพอมาเย็นของวันที่ หก ตุลาคมวันถัดมา
ภาพที่เห็นนี่นี่แหละค่ะคือยืนประกบเลยอะ
แล้วก็เอาเงินไปห้าร้อยบาท
หญิงสาวคนนี้พยายามจะขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งความกับตำรวจนะคะ

ท็อปหลบหนีไปในพื้นที่แก่งกระจาน
ญาติประสานขอเข้ามอบตัว
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วตำรวจก็เข้าจับกลุ่มตัวได้
ท็อปปฏิเสธนะบอกว่าเรื่องนี้จะขอให้การในชั้นศาล
แล้วคิดว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจจะคุมตัวในท็อปไปทำแผน